ซึ่งการรับแจ้งสวนเนี่ยผู้ใหญ่บ้านกำนันต้องรับรองหรือกำนัน
แต่กรณีคนกรีดยางเนี่ย ให้เจ้าของสวนรับรองเท่านั้นพอครับ

และเมื่อสักครู่นี้ที่คุณสุนทรบอกในกรณีของคนที่ถือบัตรเขียว
คือในกรณีพื้นที่ที่ปลูกยางมีเอกสารสิทธิ์นะคะ
ก็คนที่เป็นคนกรีดนะคะให้เจ้าของสวนที่เรากรีดนั่นแหละ
เป็นคนรับรองเราเวลาไปขึ้นทะเบียน
ในขณะที่สำหรับคนที่เป็นบัตรชมพูนะคะ
คือไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ของที่ดินนะคะ
ให้คนที่เป็นเจ้าของ ต้นยางนั่นแหละที่เรากรีดให้เขานั่นแหละนะคะ
เขาไม่ต้องทำอะไรสิคนกลุ่มนี้ง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
คือคนกรีดแค่เอาสำเนาบัตรประชาชนไปแค่นี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าตอนที่เราออกคำสั่งนะครับของกยท.
วันที่หนึ่งวันที่สามสิบเนี่ยเราบอกว่าหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย
เรากังวลเรื่องโควิดครับเพราะ ว่าวันนี้ที่ตกหล่น ค่ะ
คนกรีดจริงๆเนี่ยจะตกหล่นเรื่องบัตรชมพู เราก็กังวลว่า ค่ะ
ถ้าไปทั้งสองคนเนี่ยจะอาจจะไม่ปลอดภัยจากโควิด
แต่ถ้า ถามว่าเจ้าของสวนพาคนกรีดไปแจ้งเลยไหม และไป เซ็นเนี่ย ค่ะ อ่า
ได้ไหมได้ครับไม่มีใครห้ามครับ
เอางี้ได้หมดจะจะไปด้วยกันหรือแยกกันไปแต่ขอให้ไปขอให้ไป
ถูกต้องครับถูกต้องก็คืออย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดสวนที่ไม่มีสารผิดเนี่ยค่ะ
เจ้าของจะต้องจะต้องพาสำเนา บัตรประชาชน ยิ่งมีสำเนาทะเบียนบ้านด้วยก็ดีนะครับ อ่า
แต่ว่าอย่างน้อยบัตรประชาชนครับ สำเนา นะฮะค่ะคุณสุนทรขอสุดท้าย นะคะ
อ่าค่ะ ตัวสำเนานะคะคุณสุนทรขอสุดท้ายหน่อยค่ะ ครับผม
คือถ้าสมมุตินะคะเกิดมีมีคนตกหล่นไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ
หรือว่าจะเป็นคนกรีดก็แล้วแต่โดยเฉพาะในส่วนของบัตรชมพู
หรืออาจจะรวมบัตรเขียวด้วยเนี่ยคือมีการคุยไว้เผื่อในการยางไหมคะ
ยังไม่ได้รับรองในวันที่สิบห้า
มีรอบแบบ รอบแบบเก็บตกได้ไหม มีเผื่อไว้ไหมคะ ไอ้เรื่องรอบเก็บตกเนี่ยผมตอบไม่ได้เพราะว่า
ของรัฐบาลเลยเนาะแต่ ว่าสิ่งที่ตอบได้ก็คือว่า กรณีไม่ได้รับความเป็นธรรม ค่ะ

กระทรวงเกษตรเปิดศูนย์อุทธรณ์

เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปร้องทุกข์ได้
เช่นมีกรณีเจ้าของสวนบางรายเนี่ย

อาจจะเกิดความกังวลไม่ใช่โควิดนะครับ

ประกันรายได้จะต้องแบ่งให้คนอื่นสี่สิบ

ก็เลยไม่เอาคนกรีตมาแจ้ง
ว่าปล่อยให้เขาอดอยากปากแห้ง

ถ้าเราตรวจเจอ

ในฐานที่แจ้งข้อมูลเป็นเท็จเนี่ย

เนี่ย เอากลับได้ครับ

ไม่ว่าในกยทหรือว่าโครงการ
หรือต้องเข้าเว็บไซต์อย่างเดียวคะคุณสุนทร
ต้องเข้าเว็บไซต์ครับแล้วก็ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง อ่า
รู้สึกว่าท่านองค์กรจะบอกว่าอาจจะต้องผ่านศูนย์ดำรงธรรม
ถ้าเกิดเป็นอนาล็อกอะนะคือหมายถึงว่า เป็น manual นะฮะ อ่าแต่ว่ามันจะต้องมีเว็บ อ่า ค่ะ
เพราะว่ายิ่งในช่วงโควิดเนี่ยดังนั้นคุณจอมขวัญครับ
ผมขอกลับวิงวอนสองวันที่เหลือเนี่ยขอให้คนจน
อย่างคนกรีดยางเนี่ยได้กินด้วยนะครับผมกราบวิงวอนเจ้าของสวนจริงๆอ่า
ว่าไม่ว่าจะเขียวหรือชมพูช่วยพาเขาไปแจ้งเถอะครับ
อย่างน้อยที่สุด เยียวยาโควิดครั้งนี้เนี่ย
ให้เขาได้ลดความเดือดร้อน หลังจากนั้นเนี่ย
เขาอาจจะได้สิทธิ์เรื่องประกันรายได้ เรื่องสิทธิตามพรบการยางเนี่ย
เป็นเรื่องที่คนกรีดยางควรจะพึงได้พึงมี
เช่นสมมุติว่าคนกรีดบัตรเขียวเนี่ย
จะได้สิทธิ์ประกันอุบัติเหตุจากการยางประมาณห้าแสน
อันนี้ผมสมมติให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างค่ะค่ะ
คือในในส่วนของอันนี้ขอให้ทำเรื่องนี้ก่อน
แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากันเนอะคุณสุนทรคือ

ถูกต้องครับคือคือผมพยายามจะบอกว่า

ค่ะ แต่ว่าผมเองพยายามจะสื่อสารกับคนกรีดยางเจ้าของส

ว่าวันนี้เนี่ยถ้าคนกรีดยางเนี่ย

ค่ะ แต่เขามีสิทธิ์ขึ้นตามพรบการยางสองห้าห้าแปดเนี่ย

Step ที่สองสมมติว่ามีประกันรายได้

เขายังได้สิทธิ์ตามพรบอีกมากมาย

เช่นสมมติว่ากู้เงินห้าหมื่นดอกเบี้ยต่ำ
ไม่ต้องไปกู้หมวกกันน็อกอะไรประมาณนี้นะครับ